ไปที่จังหวัดพิสุนุโลกนะฮะมีหนุ่มวัยห้าสิบปีคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปสักพักหนึ่ง
ก็หมดสติแล้วคล่อมอยู่อย่างนั้น
คนไปดูเออเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตอยู่ท่าที่คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแบบนี้นะฮะ
นี่คือมีคนเอาเอาผ้าไปคลุมไว้ก่อนเพราะเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งคาดว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลันคุณผู้ชม
ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาอยู่ในท่าแบบนี้นะฮะ
ตำรวจสพเมืองพิสุนโลกเข้าไปตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาพิสุนโลกพลาซ่าครับ
เป็นผู้ชายสภาพนั่งคร่อมฟุบหน้าอยู่กับรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่นหกหกห้าหกพิศนุโลก
ตามร่างกายไม่ได้มีบาดแผลไม่มีเอกสารไม่มีบัตรประชาชน
มีเพียงซองยาต้านการแข็งตัวของเลือดของโรงพยาบาลพุทธชินราชระบุชื่อ
ของคนป่วยก็คือนายสำเริงเผือกอ่อนอายุห้าสิบปี
ชาวบ้านเขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตก็ขี่รถมาจอดอยู่ที่หน้าร้านนี้
แล้วก็ทำท่าเหมือนหายใจไม่ค่อยออกสักพักหนึ่งเขาฟุบลงไปลักษณะนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่
ตอนแรกก็ไม่ได้มีใครเอกใจอะไรสักพักพลเมืองดีเขาเขาเห็นว่าฟุบนานเกินไป
ก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าให้พาไปส่งโรงพยาบาลไหมแต่ว่าเจ้าตัวนิ่งไปไม่ไม่ไม่มีท่าทีตอบกลับอะไรเลยอะครับ
แล้วก็ปฏิเสธว่าจะไม่ไปผ่านไปสักห้านาทีฟุบอยู่อย่างนั้น
พลเมืองดีเข้าไปเรียกอีกแล้วสักพักหนึ่งก็เลยเอามือไปอังที่จมูก
พบว่าไม่หายใจแล้วก็เลยต้องรีบแจ้งจำรวจกับกู้ภัยไปตรวจสอบ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีการโรคประจำตัวกำเริบนะฮะ
แล้วก็วูบหมดสติไปเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายเฉียบพันธุ
ตำรวจมอบร่างให้กับกู้ภัยส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย
นเรสวนแล้วก็ชนสูตรศพต่อไป
แล้วก็นำศพนั้นส่งให้กับญาติไปประกอบพิธีด้วยนะครับ